เรียบร้อยแล้วอุ้ยงานบ้านเนอะ
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำงานบ้านไม่ได้ออกไปไหนอะไรกับเขา
แล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยววันนี้จะมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกไปอีก
โอ้โหแล้วผ้าที่ตากไว้จะยังไงล่ะเนี่ย

อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันแล้วไม่รอช้าเราดูข้อมูลกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะจะมีหย่อมความเย็นหรือว่ามวลอากาศเย็นจากจีนในแผ่ลงมา
ขณะเดียวกันนะมันจะมีลมทะเลจากทางใต้เนี่ยหอบเอาความชื้นพัดขึ้นไป
ขณะที่บริเวณประเทศไทยของเราเนี่ยอากาศร้อนร้อนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถูกไหมคะ
พออากาศร้อนเจออากาศเย็นและเจอความชื้นเนี่ยปะทะกันแบบนี้กลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง
ลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่
โดยมากแล้วจะเริ่มที่บริเวณภาคอีสานก่อนนะคะ
จะได้รับผลกระทบแล้วก็ไล่มาเรื่อย
จนถึงภาคกลางรวมถึงภาคเหนือด้วย

ส่วนอุณหภูมิความร้อนว่ากันว่าก็ร้อนแสบผิวเหมือนกัน
ดูลักษณะของพื้นที่ของประเทศไทย

ดังนั้นคุณต้องเตรียมรับมือทั้งอากาศร้อน

การสภาพอากาศวันนี้จนถึงยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสาน
อากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิโดยเฉลี่ย สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง

ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก

อุณหภูมิโดยเฉลี่ย สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ส่วนทะเลฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งนะคะ

ตกประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนทะเลเป็นทะเลสงบคลื่นสูงประมาณสักหนึ่งเมตร
จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศก็สบายดีนะคะ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ย สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิโดยเฉลี่ยสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส

ต้องระมัดระวังอันตรายจากสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง

เพราะฉะนั้นหมั่นเช็คความพร้อมของอาคารบ้านเรือน

เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเกิดพายุฤดูร้อนกันบ่อยหน่อยนะคะ
แล้วว่ากันว่าตอนนี้สภาพอากาศมันดูเหมือนกับโอ้โหฝนก็จะมา
โอ้โหแดดก็จัดแบบนี้ทำตัวไม่ถูก
คุณผู้ชมต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ตอนนี้ต้องเช็คสภาพอากาศกันให้ดี
ฉันขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ